ไปดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเขาออกมาเขียนเรื่องราวของเพื่อนรัก
เพื่อนรักเขาไปทำหน้าอกกับคลินิกแห่งหนึ่งเพราะว่าอยากจะมีซุดทรงที่มันดีขึ้น
ก็ไปทำแต่สุดท้ายเพื่อนของเขานั้นต้องจบชีวิตลงจากการทำหน้าอกจากคลินิกแห่งนี้ครับ
เพื่อนที่พูดถึงเขาบอกว่าเพื่อนเธอเนี่ยนะเสียชีวิตอายุแค่ยี่สิบสามปี
เป็นคนตัวเล็กมากสูงเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเซนติเมตรหนักสามสิบแปดกิโลกรัม
และบอกกับผู้โพสต์ตลอดว่าจะไปทำหน้าอก
ตอนแรกผู้โพสต์คือเป็นเพื่อนกันก็ห้ามแล้วเพราะเป็นห่วงเพราะว่าตัวเล็กเกินไป

กลัวมันเจ็บมากกลัวจะไม่ไหวอะไรแบบนี้
จะทนพิษบัตรแผลไม่ไหวและไม่รู้ว่าร่างกายนั้นจะรับได้หรือเปล่า
กระทั่งวันหนึ่งเพื่อนของผู้โพสต์วีดีโอคอลมา
ตอนใส่ชุดคนไข้แล้วอะครับ ไปทำแล้วอะฮะ
แล้วก็มีปากกาวาดที่หน้าอกแล้วเตรียมขึ้นผ่าตัดแล้ว
คือให้ดูว่าแบบจะทำจริงแล้วนะคือเพื่อนบอกว่าคือคุยกันตลอด
ว่าจะไปทำแล้วนะจะนมใหญ่เหมือนเธอแล้วนะ

เพื่อนก็เห็นว่าคนนี้เป็นคนหัวอ่อนก็พยายามบอกตลอดแหละว่า
ถ้าจะไปทำจริงบอกเขานะจะได้ไปช่วยดูแล
จะได้ไปช่วยดูว่าเออหมอโอเคหรือเปล่าคลินิกนี้ดีไหมรีวิวเป็นยังไง
แล้วตอนวีดีโอคอลมาเนี่ยเพื่อนเขาพูดว่า
ไม่นานฉันจะหน้าอกใหญ่เหมือนกับเธอแล้วนะ
พร้อมทั้งถามว่าจะมาเยี่ยมไหมแล้วก็ส่งพิกัดของคลินิกให้
อันนี้เป็นคลินิกแถวห้วยขวาง
หลังจากที่วางสายวีดีโอคอลกันไปเพื่อนก็เงียบไปสองสามวัน

จากนั้นมีเพื่อนคนอื่นทักมาในเฟซบุ๊ก
ให้ผู้โพสต์เนี่ยไปเยี่ยมหน่อยสิว่าเพื่อนทำหน้าอกแล้วเป็นยังไงบ้าง
วันแล้วทำไมไม่เจอกันเลยตอนนี้ทำไมยังไม่ฟื้น
แล้วมีคนบอกว่าตอนนี้เพื่อนเธอไม่ฟื้นเลยนะครับ
แล้วนอนอาการโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาลโอกาสรอดเพียงแค่
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากทำหน้าอกไปนะครับก็เลยไปเยี่ยมทันที
ความจริงเขาบอกว่าเพื่อนน่าจะตายตั้งแต่วันแรกที่อยู่คลินิกแล้ว
แต่ว่าคุณหมอยื้อเอาไว้ด้วยเครื่องช่วยหายใจ
ส่วนทางคลินิกที่ทำหน้าอกนั้นได้คุยกับคุณแม่ของเพื่อนแล้ว
รับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดแต่ต้องไม่แจ้งความนะ
จะรับผิดชอบให้แต่ห้ามแจ้งความนะ
จากนั้นไม่กี่วันเพื่อนก็เสียชีวิตลง
แม้ว่าเรื่องนี้จะเกิดขึ้นเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วก็ตาม
อยากจะเตือนผู้หญิงทุกคนที่คิดจะทำหน้าอกให้เลือกคลินิกที่มันปลอดภัย
อย่าเห็นแก่ของราคาถูกอย่าดูแค่การรีวิว
ที่มีดาราเน็ตไอดอลไปโฆษณาว่าทำแล้วดีทำแล้วเจ๋งทำแล้วสวย
เพราะว่าพอมันเกิดปัญหาคลินิกเขาก็ยอมจ่ายเงินเพื่อปิดข่าว
แล้วก็วันนี้คลินิกยังคงเปิดให้บริการอยู่
ยังคงเปิดให้บริการอยู่ยังคงทำหน้าอกให้กับผู้หญิงคนอื่นอยู่
แต่เพื่อนเธอตายไปแล้ว นะฮะระวังด้วยตรวจสอบด้วยนะ น่ากลัวนะ
ใครจะคิดจะทำหน้าอกอะไรแบบนี้ ตรวจสอบกันดีๆนะคะ